คือที่ผ่านมาจะพูดถึงกันเรื่องของรถหรูที่ครอบครอง
เรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชว่าตกลงแล้วเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร
แต่เมื่อวานนี้อาจารย์สศิวรักษ์พูดคุยในช่วงถามตรงกับคุณจอมขวัญ
หนึ่งในประเด็นที่ชูขึ้นมาก็คือเรื่องของพรบสงฆ์ปัจจุบันนี้ใช้ฉบับปี สองพันห้าร้อย
อาจารย์สศิวรักษ์บอกว่าอยากจะให้ยกเลิกแล้วกลับไปใช้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในยุคเก่า
เพราะฉบับดังกล่าวนะครับก็คือในยุคปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั้นมีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่ากฎหมายสงฆ์ปัจจุบัน
เพราะมีทั้งสังฆนายก สังฆมนตรีมีสังฆสภาแต่ปัจจุบันนี้เป็นเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จค่ะ
จึงต้องแก้ไขฉีกพรบสงฆ์ปัจจุบันทิ้งนะครับ
คืออาจารย์ศิวรักษ์เนี่ยนะคะมองว่าลักษณะการใช้อำนาจในพรบคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อย
ก็จะเป็นการกระจายอำนาจมีความเป็นประชาธิปไตย
ก็เลยอย่างที่คุณพิรวัตรบอกไปว่าเสนอนายกรัฐมนตรีให้ฉีกพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ทิ้ง
เพราะว่าฉบับนี้นั้นมีอำนาจพระเด็จการไม่มีการกระจายอำนาจ
อำนาจทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับพระสงฆ์ที่อยู่ในมหาเถรสมาคมเพียงกลุ่มเดียว
ค่ะ นายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์
นักเขียนชาวไทยและนักวิชาการอิสระ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึง
ข้อเรียกร้องให้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้า

แล้วก็กลับไปใช้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ว่า

เนื่องจากตัวพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้า
เป็นการใช้อำนาจพระเด็จการเต็มตัวในการบริหารกิจการสงฆ์
ไม่มีการกระจายอำนาจอำนาจทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับพระสงฆ์
ที่นั่งอยู่ในมหาเทราสมาคมเพียงกลุ่มเดียว
สามารถช่วยเหลือกันหรือชี้ถูกชี้ผิดได้
โดยไม่ต้องฟังเสียงพระสงฆ์ส่วนใหญ่
ขณะที่พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน
เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย
มีการกระจายอำนาจการปกครองไปตามลำดับชั้น
คล้ายกับรูปแบบรัฐสภาของทางโลก
การลงความเห็นการตัดสินใจ
จะใช้วิธีการโหวตและการออกเสียงจากสังคสภา
นั่นก็คือการขอความเห็นจากกลุ่มพระสงฆ์ที่อยู่รวมกัน
นายสุลักษณ์กล่าวอีกด้วยนะคะว่าดังนั้น
จึงขอวิงวอนให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ออกคำสั่งยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน
เพื่อกลับไปใช้กฎหมายสงฆ์ที่เป็นประชาธิปไตย
หรือถ้าจะไม่กลับไปใช้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน
ก็ควรเขียนกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมา
เพื่อนำมาใช้ให้ทันต่อยุคทันต่อสมัยค่ะ
มาดูรายละเอียดสำหรับพรบคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ

เริ่มใช้ในรัชสมัยรัชกาลที่ แปด ครับ
หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยในฝ่ายอาณาจักร
จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงองค์กรของคณะสงฆ์
ซึ่งหัวใจสำคัญของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นั้น
ก็สรุปใจความสำคัญได้ดังนี้นะครับ
คือระบุให้พระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
แต่สมเด็จพระสังฆราชทรงบัญชาการคณะสงฆ์โดยลำพังพระองค์เองไม่ได้
พระองค์ทรงบัญญัติคณะสังคานัตนะครับ
โดยคำแนะนำของสังฆสภาทรงบริหารคณะสงฆ์ทางสังคมนตรี
และทรงพิจารณาวินิจฉัยอธิกรณ์ทางคณะวินัยทร
ซึ่งสังฆสภาเปรียบเสมือนรัฐสภาของฝ่ายอาณาจักรนี่แหละครับ
คณะสังคมนตรีก็เปรียบได้กับคณะรัฐมนตรีของฝ่ายอาณาจักร
ส่วนคณะวินัยทรคือสารของพระสงฆ์มี สาม ชั้นนะครับ
คือชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกา
เปรียบเสมือนกับสารในทางโลกที่มีอยู่สามสาร
ซึ่งมีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีความนั่นเองครับ
ส่วนพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ที่ใช้ในปัจจุบัน
เกิดจากความต้องการของรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐเป็นนายกรัฐมนตรี
มีวัตถุประสงค์รวบอำนาจการตัดสินใจเด็ดขาดไว้กับตัวผู้นำ
มีการสั่งยกเลิกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพัน
เลิกระบบสังคสภาที่เดิมมีการกระจายอำนาจ
เพราะเห็นว่าเกิดความล่าช้าและมีหลายขั้นตอน
จึงแก้กฎหมายให้อำนาจเบ็ดเสร็จกับสมเด็จพระสังฆราชและมหาเถรสมาคม
มีอำนาจในทางกฎหมายและพระธรรมวินัย
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาค่ะ